หลวงตาบุญชื่นพระปฏิบัติกรรมฐานสายหลวงปู่มั่น
ออกเดินทุดงเท้าเปล่านับ หนึ่งพัน กิโลเมตรนะครับ
ตั้งแต่เดือนมกราคมที่ผ่านมาล่าสุดนะครับ
ท่านถึงสะแก้วแล้วไปดูพลังแห่งศรัทธาครับ

ต่อแถวเข้าหาหลวงตานะคะ
ญาติโยมที่นี่เยอะมากเยอะจริงๆนะคะ
ดูจาก คนที่มารอรับหลวงตานะคะดูดูค่ะ เยอะมากๆ

นี่เป็นภาพเมื่อวันที่ สิบห้า พฤศจิกายนที่ผ่านมานะครับ
ขณะที่ญาติโยมนับร้อยทีเดียวเข้าแถวเต็มสารา
วัดขาวน้อยอนุพฤษนะครับอำเภออรัญญประเทศจังหวัดสะแก้ว
เพื่อรอกราบหลวงตาบุญชื่นปัญญาวุฒิโธ วัยเจ็ดสิบสองปีนะครับ
พระนักวิปัสนากรรมฐานสายหลวงปู่มั่นภูริทัตโต
เพื่อความเป็นสิริมงคลแก่ชีวิต
หลังจากหลวงตาออกทุดงปฏิบัติธรรมมาถึงจังหวัดสะแก้ว

จากนั้นในช่วงเช้าหลวงตาบุญชื่นนะครับ

วัดเขาน้อยอนุบรรพฤษสะพายย่ามใส่บาทและสัมภาระต่าง
โดยมีชาวบ้านที่เลื่อมสายศรัทธา
ในวัตตปฏิบัติของหลวงตานะครับ
มารอกราบไหว้อยู่ริมถนน
ซึ่งหลวงตานะครับก็ใช้ผ้าเนี่ย
เคาะหัวเบาเพื่อเป็นการให้พรครับ

ตั้งใจนะครับว่าจะไม่รับปัจจัยนะครับ

แล้วก็หากน้ำดื่มมีจำนวนมาก
ก็จะให้ญาติโยมเนี่ยนำไปถวายตามวัดต่างนะครับ

หากมรณภาพที่จังหวัดใด
ก็ทำพิธีชาปนกิจที่นั่นแหละ

คุณผู้ชมครับประวัติของหลวงตาบุญชื่นนะครับ
เกิดที่บ้านเสาเล้าตะบนโพนสวรรค์
อำเภอโพนสวรรค์จังหวัดนครพนม
ท่านเคยเป็นทหารเกณฑ์สังกัดกองพันธุ์ปืนใหญ่

และเคยร่วมรบในสมรภูมิสงครามเวียดนาม

จากนั้นแต่งงานสร้างครอบครัวมีลูกสี่คน
เมื่อเลี้ยงดูลูกจนเติบใหญ่มีครอบครัว

ช่วงงานพระราชพิธีมหามงคลเฉลิมพระชนมพรรษา แปดสิบ พรรษา
ในหลวงราชการที่เก้าเมื่อปี สองพันห้าร้อยห้าสิบ ครับ
ถ้าว่าเมื่อเข้าสู่ร่มผ้ากาสวพักนะครับ
ได้ศึกษาพระธรรมจึงตัดสินใจว่าจะไม่ลาศิกขานับแต่นั้น
ซึ่งหลังออกพรรษาทุกปีจะทุดงไปตามภูมิภาคต่าง

ทีนี้ค่ะคุณผู้ชมจากการตรวจสอบเนี่ยนะครับ
พบว่าหลวงตาบุญชื่นเนี่ยท่านมีอัฐบริขารติดตัวเพียงไม่กี่อย่างเท่านั้นนะคะ
โดยมีย่ามสำหรับใส่บาทหนึ่งใบย่ามขนาดใหญ่อีกหนึ่งใบ
ซึ่งด้านในมีสบงอังสะภาพน้ำฝนแผ่นพลาสติกรองนั่งเครื่องช่วยฟัง
เพราะว่าหลวงตาเนี่ยก็มีอายุมากแล้วนะคะมีปัญหาเรื่องของการได้ยินค่ะ
นอกจากนี้ยังมีแผนที่แปลงสีฟันพลาสเตอร์ติดแผลยารักษาโรคแล้วก็หนังสือสุทธิติดตัวมาด้วยนะคะ
หลวงตาบุญชื่นบอกว่าการทุดงออกจาก จังหวัดนครพนมมาถึงจังหวัดจันทบุรี
ก็คือมาถึงตั้งแต่เดือนตุลาคมที่ผ่านมา
ซึ่งการทุดงครั้งนี้ตั้งใจเพื่อจะปฏิบัติธรรม
สืบทอดพระพุทธศาสนาละกิเนตแล้วก็โปรดญาติโยมค่ะ
จุดประสงค์ก็คือเราต้องการความพ้นทุกข์
เรามาประพฤติปฏิบัติเพื่ออะไร
เพราะละความโลภความโกรธความหลง
คือเราเห็นวัตถุเขาของเงินทองแล้วก็ละออกซะแล้วไม่อยากได้
เอาเงินมาถวายแล้วก็ไม่เอาอย่างนี้
เจ้าไปทำอะไรเพราะว่าหลงสมมุติ
มันเป็นสมมุติกันทั้งนั้นนะตัวนี้นะ
ถ้าเรายังไปหลงอยู่ตรงนี้ก็ไปไม่ถึงมรรคผลนิพพานนะ
แล้วไม่เอาอะไรสักอย่างในโลกนี้แล้ว

ทีนี้เรามีโอกาสไปพูดคุยกับคุณนัทธวุฒิสมจันทร์อายุ ห้าสิบสาม ปี
เป็นผู้ติดตามหลวงตามาตลอดทั้งสี่วันนะคะ
มาเพื่ออำนวยความสะดวกเรื่องของการจราจร
บอกว่าหลวงตาบุญชื่นท่านย้ำเสมอนะคะ
ไม่อยากให้ชาวบ้านได้รับผลกระทบ
จากการเดินทุดงครั้งนี้ที่ผ่านมา
มีชาวบ้านนำน้ำดื่มมาถวายเป็นจำนวนมาก
จนต้องประสานกู้ภัยมาช่วยขนนะคะ
แล้วก็นำไปมอบให้กับวัดหรือว่าโรงเรียนต่างที่เขาขาดแคลน
เพราะตอนนี้มันเกินความจำเป็นและเรื่องของน้ำดื่มเนี่ยนะคะ อืม
ความรู้สึกจากใจผมก็ดีใจนะบอกตรงว่า
ผมไม่คิดว่าพระรูปเล็กองค์หนึ่งที่มาจากที่ไหนไม่รู้
แต่มีคนที่ศรัทธาแล้วก็นำสิ่งของมา
และสิ่งของที่ท่านเอามาเนี่ยท่านก็ไม่ได้เอาไปไหน
ท่านก็กลับคืนสู่สถานที่ของตรงนั้นเอง
อย่างน้ำเนี่ยเมื่อวานในสิบห้ารถได้มาเสร็จ
ก็บริจาคตามวัดต่างไปทั้งหมด
วัดไหนได้เยอะก็อยู่ใกล้ก็ได้เยอะไป
วันไหนไม่มีก็ว่ากันไปก็แบ่งสรรปันส่วนไป

เนี่ยคุณผู้ชมสำหรับวันนี้นะคะหลวงตาบุญชื่น
ท่านก็จะออกบินทบาทตั้งแต่ตีห้าครึ่งที่ผ่านมานะคะ
แล้วก็จะเดินทางต่อเพื่อมุ่งหน้ากลับจังหวัดนครพนม
ใครที่ นี่ค่ะ
โอ้โห เดินจนเท้าไหม้เท้าพองอะคุณ

นะคะ ท่านต้องอดทนขนาดไหนเนอะ
ใช่คุณดูดิเห็นไหมเท้าไหม้แบบนี้ค่ะ

อนุโมทนาสาธุบุญด้วยจริงค่ะหลวงตานะคะ
ทีนี้เนี่ยเชื่อว่าหลายคนเนี่ยพุทธศาสนิกชนเนี่ย
ที่ต้องการที่จะไปเฝ้ารอหลวงตาเนี่ยนะคะ
อยากจะรู้ว่าหลวงตาเนี่ยจะใช้เส้นทางไหนในการเดินทางกลับนะคะดิฉันบอกแบบนี้ค่ะว่าหลวงตาเนี่ยจะเดินตามไปตามถนนอรัญญประเทศนางรองไปที่ตำบลโคคลานอำเภอตาพระยา อำเภอสระแก้วนะคะ แล้วก็ใช้ระยะทางเนี่ยยี่สิบกิโลอืม
แล้วก็มีการพักจำวัดที่วัดโคคลานค่ะ
มีคนไปรอแล้วก็กราบท่านให้ท่านแบบจับศีรษะให้